อัปเดตเรื่องราวความรักของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ดิฉันแค่พูดชื่อนี้ก็ฟังแล้วก็เขิน

เราจะเห็นทั้งสองครอบครัวเขาไปทานอาหารร่วมกันนะคะ

สุดๆนะคะเมื่อสองบ้านณเดชน์แล้วก็ยายามาพบปะกันงานนี้หลาย
มาถามกันนิดนึงพี่แบร์กับน้องย่าเนี่ยบอกว่าเป็นการรวมญาติกันครั้งแรกในรอบสองปี
แฮปปี้และอบอุ่นมากดิฉันชอบคำว่ารวมญาติเหมือนเขา ดองกันแล้วอย่างเงี้ยอืม
เอองานนี้บรรดาสื่อก็ขอล้วงลึกค่ะไปถึงเรื่องงานตบงานแต่ง
คือรวมญาติขนาดนี้จะมีการพูดคุยเรื่องข่าวดีหรือเปล่า
ณเดชน์กับยายาบอกว่ายังไม่มีการคุยเรื่องงานวิวานะคะ
อัปเดตชีวิตกันทั่วไปถ้าถามส่วนตัวแล้วเนี่ยด้านยาย่าเนี่ยบอกว่าเธอพร้อมนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมน้องยาย่าเนี่ยยื่นนิ้วนางข้างซ้ายพี่แบร์แบบนี้แล้วเนี่ย
แบร์จะว่ายังไงล่ะคะไปฟังคำตอบค่ะ
ไม่มีไม่มีจริงนี่พี่นี่ผมนอนยันก็ได้เนี่ย
พูดน้อยกว่าปกติ แต่แต่เขาพูดจริงเขาไม่ไม่มีอะไร
ถ้ามีเดี๋ยวจะบอกทันทีเลยค่ะ เออ
รู้สึกว่าเป็นคนที่ชิลมาก
เพราะฉะนั้นแบบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
หนูเป็นคนเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ชุดต้องสวยก่อน

พี่แจ๊คเล่าให้ฟังก็ว่าได้ข่าวว่าเขาคุยเรื่องงานแต่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะ

ส่วนงานวิวาของเพื่อนซีอย่างมากปรินกับคิมเบอร์รี่นั้นนะคะ
ณเดชน์ยายาบอกว่าเบื้องต้นก็ยังไม่รู้ดีเทลอะไรมาก
ก็รอพวกเขาบอกกล่าวอีกทีนึงก็แล้วกัน
ส่วนตัวเนี่ยพร้อมจะไปช่วยงานอย่างแน่นอนนะคะ

ต้องบอกว่าช่วงนี้วงการบันเทิงคึกคักนะคะ
หลายคู่ก็ประกาศข่าวดีกันไป